ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานค่ะ
ที่มีการจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีและกล่าวคำ
ถวายสัตว์ปฏิญาณตนทั้งกายวาจาแล้วก็ใจ
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เพลงสันเสริญพระบารมีที่ดังกึกก้องจากผู้บริหาร
และเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ร่วมกิจกรรมรวมพลังแห่งความพักดี
เพื่อแสดงความรักความสามัคคี
และน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ปีที่ แปดสิบเก้า ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โดยมีพลตรีฉลองรัฐนาคอาทิตย์
ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
นำกล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณตน
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในช่วงเว
แปดนาฬิกา จากนั้นยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกัน ผู้อำนวยการสลากสำนักงานกินแบ่งรัฐบาลกล่าวว่า
กิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำความดี
ครบทั้งกายวาจาและใจ
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
วัตถุประสงค์ก็เพื่อเปิดโอกาสให้พนักงาน
ให้เจ้าหน้าที่ตลอดจนประชาชนทั่วไปเนี่ย
ได้เข้ามาร่วมในการที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ในส่วนของพนักงาน ข้าราชการในส่วนของพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย
ก็ได้มีการกล่าวคำปฏิญาณ
ในเรื่องการที่จะประพฤติปฏิบัติตนในเรื่องการขนขวาย
ในเรื่องการเสียสละการหาความรู้ศึกษา
เพื่อเป็นหลักยึดปฏิบัติถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
แด่พระสงฆ์เก้ารูปอีกด้วย